พูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันโดยเฉพาะดีเซล
มีความพยายามในการจะตรึงราคาเอาไว้อยู่นะครับ
แต่ครั้งนี้มาถูกทางหรือไม่อย่างไร
นี่อาจารย์สุภาพจะมาวิเคราะห์กรณีที่กบงนะฮะ
มีมติปรับสูตรสัดส่วนของไบโอดีเซลในน้ำมันดีเซล
มันจะช่วยในการตรึงราคาน้ำมันดีเซลได้หรือไม่นะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของราคาหมูที่ก่อนหน้านั้น

ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เขามีแนวทางในการช่วยเหลือ
แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้เรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง
เป็นเรื่องสำคัญจริงครับ
เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องทุ่มเท
แก้ไขปัญหาทุกเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อน

เอาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องก่อน

คนมีความทุกข์มีความเครียด
จากสถานการณ์โควิดมาเกือบสองปี

ทำมาหากินได้รายได้ก็ไม่พอกับรายจ่าย
รายได้น้อยรายจ่ายกดไม่ลง
แต่ละครัวเรือนมีปัญหากันทั้งนั้น

อะไรที่จะลดรายจ่ายภาคประชาชนได้

เพิ่มรายจ่ายขึ้นมาอย่าไปเพิ่ม
เรื่องปัญหาราคาน้ำมัน

เรื่องราคาน้ำมันเพราะ
น้ำมันเป็นต้นทุนของค่าครองชีพ
ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม

ทำยังไงที่จะทำให้ราคาน้ำมัน

รัฐบาลก็มีเหตุผลที่บอกว่าไปลดราคาน้ำมันมัน

แต่เรื่องน้ำมันดีเซล
วันนี้ล่าสุดเนี่ยมีข่าวดี
ที่เรียกว่าเป็นข่าวดีในระดับหนึ่ง

เช้าขึ้นมาก็เจอหัวข่าว
กบงเคาะวันที่หนึ่งธันวาคม
ราคาดีเซล ลิตรละยี่สิบแปดบาท
โดยวิธีการปรับสูตร
ให้เหลือเกรดเดียวคือเหลือ บี เจ็ด

ยังต้องเป็นยี่สิบห้าบาท
กบงคือใครครับ

บริหารนโยบายพลังงาน
มีรองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา

รายละเอียดก็คือว่า
ที่ประชุมมีมติให้ปรับลดสัดส่วนผสม

มันก็จะทำให้สัดส่วนผสม

น้ำมันปาล์มน้อยลง เมื่อส่วนผสมน้ำมันปาล์มน้อยลง
ราคาน้ำมันปาล์มที่มันแพงเนี่ยก็จะทำให้ราคาดีเซลลดลง
ทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มต้นในเดือนเดือนหน้า
อีกไม่กี่วันเนี่ยเดือนธันวาถึงเดือนมีนาหกห้า
ประการที่สอง เขาจะขอให้ผู้ค้าน้ำมันเนี่ย
คงค่าการตลาดกลุ่มน้ำมันดีเซลไว้ ไม่ให้เกินบาทสี่สิบ ต่อลิตร
ทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ราคาขาย ราคาขายปลีก
ลดลงลิตรละ ห้าสิบถึงแปดสิบ สตังค์

จะอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทต่อลิตร ยี่สิบแปด
บาทต่อลิตร ปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบแปดบาทแปดสิบสี่สตังค์
ฉะนั้นสรุปก็คือ เมื่อลดหย่อนส่วนผสมของน้ำมันปาล์มลง
ก็จะทำให้ดีเซลถูกลงอย่างที่ว่า
การปรับสูตรลดส่วนผสมของน้ำมัน เป็นทางออกเดียวที่กงบงเลือกใช้
เพราะคิดว่าจะกระทบต่อภาคส่วนอื่นน้อยที่สุด
โอ้แต่ว่ายังไม่ทันไรเลยครับ
ข่าวมาพร้อมกันว่า มีเสียงค้าน มีเสียงสะท้อน
มาจากไหนฮะมาจากประธานกลุ่มคนปลูกปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทย

คุณชโยดมสุวรรณวัฒนะเขาเป็นประธานกลุ่ม
คุณชโยดมบอกว่าเขาไม่เห็นด้วย
เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรอย่างมาก
ทำให้ใช้น้ำมัน มาผลิต เป็นไบโอดีเซลลดลง
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้มันจะส่งผลให้ราคาปาล์มปรับตัวลง
ปัจจุบันเนี่ยราคาผลปาล์ม อยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาท
ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่เกษตรกร ขายผลปาล์มได้ในราคาดี
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ดอกแดกดอกแดกอยู่กิโลละสองบาทถึงสี่บาท
รัฐบาลก็ไม่เคยเข้ามาช่วยแก้ไข
แต่ว่าพอราคาสูงอยู่ดีๆ รัฐบาลจะมาทำอย่างนี้
คนกลุ่มปลูกปาล์มจึงเครียดและเคลื่อนไหวคัดค้าน
เพราะเห็นว่าไม่เป็นธรรมต่อชาวสวน แล้วเป็นนโยบายเอื้อนายทุนรายใหญ่
ทั้งที่เคย มีนโยบายส่งเสริมให้ปลูกพืชพลังงาน
ชาวสวนก็ปลูกตามวันนี้ก็หวังว่า ปลูกปาล์มแล้วเนี่ย
จะมีตลาดรองรับนำไปผลิตเป็นพลังงาน
แต่นโยบายก็ไม่แน่นอนซะอีก
เกษตรกรรู้สึกว่ารัฐบาลกำลังกดหัวอยู่
ดังนั้นชาวสวนจะออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านแน่นอน
แล้วเขาคิดว่าวันที่ยี่สิบห้าคือวันเนี้ย จะชัดเจนว่าเขาจะเอายังไง
ส่วนผู้ประกอบการรถบรรทุก
พอบอกว่าจะได้ราคาลิตรละยี่สิบแปดบาท
คุณอภิชาติไพรรุ่งเรือง
ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่า
สหพันธ์พอใจในระดับหนึ่ง
เพราะลิตรละยี่สิบแปดบาทนี่ยังสูงอยู่
โดยราคาที่มองว่าเหมาะสมที่สุดคือลิตรละยี่สิบห้าบาท
นี่ มันสวนทางกันเลยครับ
เกษตรกรปลูกปาล์ม ไม่ยอม
ทางฝ่ายของสหพันธ์บอกว่ารับได้ในระดับหนึ่ง
เห็นไหมครับว่า มันสวนทางกันอย่างนี้
สุดท้ายจะประนีประนอมกันได้ยังไง
อันนี้ก็เป็นเรื่องของกบงและฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ว่าถ้าสูตรออกมาอย่างนี้
จะปรณีประนอมกันยังไง
เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครได้หมดเสียหมดหรอกครับ
มันต้องเชียร์เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกัน
ไม่มีใครชนะหมดไม่มีใครแพ้ทั้งหมด
โดยไปลดสัดส่วนผสม ของปาล์มน้ำมันหรือน้ำมันปาล์ม

จะประนีประนอมกันได้ไหม
ส่วนเรื่องปัญหาราคาหมู
เรื่องของหมูเนี่ยราคาหมู
จริงเรามีสินค้าอะไรอื่นตั้งเยอะแยะนะ
ที่ขึ้นราคาแล้วคนเดือดร้อน
แต่ว่าพอราคาหมูแพงเนี่ย เป็นเรื่องทุกทีครับ
ผมทำข่าวอยู่กับข่าวมาสี่สิบห้าสิบปี
หมูแพงทีไรรัฐบาลเดือดร้อนทุกที
คล้ายกับว่าเป็นอาหารที่คนต้องกินมากกว่าสัตว์อื่น
ราคาหมูจะเป็นตัวชี้วัดดัชนีราคาสินค้า

ถ้าหมูแพงไข่แพงรัฐบาลก็เดือดร้อน
วันนี้ก็มีหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อันนี้ก็เป็นการหาทางออก
หมูถูกกิโลละร้อยสามสิบบาท
เพราะก่อนหน้านี้มันเกือบถึงสองร้อย ตั้งจุดขายทั่วประเทศ กระทรวงพาณิชย์ช่วยลดภาระ
ข่าวโดยสรุปก็คือว่า รองนายกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ท่านนำทีมภาครัฐภาคเอกชน ท่านเปิดโครงการชื่อ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนลดสิบสี่
จัดจุดขายพร้อมรถโมบายทั่วประเทศหกร้อยหกสิบเจ็ดจุด เป็นเขตกทมและปริมณฑลเส้นหนึ่งร้อยสิบหกจุด
เขาเริ่มขายมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไปหมดเขตเอาวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
แล้วไม่เฉพาะมีแต่เนื้อหมู แต่มีสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นข้าวหอมมะลิน้ำมันปาล์มน้ำตาลทราย
แล้วเฉพาะ หมูเนื้อแดงเนี่ย ซื้อได้ในกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นราคานำตลาด
คือถ้าราคาโมบายรถโมบายเป็นอย่างนี้ หมูที่ขายกันแพงๆเนี่ยก็ต้องลดราคาลงมา
อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ ฉะนั้นสรุปสองเรื่องวันนี้ก็คือว่าการลดราคาดีเซลลงมา
มันจะทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคต่างเนี่ย ที่ว่าจะขยับดอกแดกดอกแดกจะขึ้นราคา
ขยุกขยิกกันอยู่เนี่ยต้องหยุด เพราะมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวข้าวแกงขึ้นก๋วยเตี๋ยวขึ้น
คนไปทำงานเคยกิน สามสิบบาทเอาไปขึ้นอีกห้าบาท เวลาขึ้นเนี่ยเขาไม่ขึ้นทีละบาทสองบาทนะครับ
ไม่รู้เป็นอะไร ขึ้นทีนึงต้องห้าบาท แก๊สขึ้นราคาเนี่ย ข้าวแกงต่อจานได้รับผลกระทบ ไม่กี่ตังค์หรอกครับ
แต่ว่าเวลาขึ้นทีนึง ก็ต้องขึ้นห้าบาทอันนี้ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
ผมถึงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ประชาชนลำบาก ต่อเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด
รัฐบาลต้องให้ความสำคัญ ในการแก้ปัญหา เรื่องโครงการอะไรต่างๆเรื่องใหญ่ๆเรื่องจัดซื้อโน่นซื้ออาวุธซื้ออะไร
ซื้อโทรศัพท์มือถือ ให้ข้าราชการเรื่องพวกนั้นเอาไว้ก่อน มุ่งแก้ปัญหาปากท้องก่อนให้เขาอยู่ได้ก่อน ให้เขาคลายเครียดก่อน
ให้เขาคลี่คลายปัญหาเรื่องหนี้สินก่อนให้เขาได้อยู่ได้ในภาวะนี้ก่อน ผมคิดว่าเรื่องนี้รัฐบาลต้องให้ความสำคัญ